หนุ่มคะวันนี้นะคะมันมีเรื่องที่เขาบอกว่าคลิปเนี่ยหลุดมาเป็นหลายชุดแล้วมีคนมีอันหนึ่งที่พูดว่าคุณเนี่ยไปก็ลอกติกกับคนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ ไปฟังเสียงคลิปก่อนไหม

จีบพี่ นะ เธอ คือ จริงๆยังไม่จบเท่านั้นนะ มันมีต่อ ไปอีกนิดนึงว่าปลาไหลใส่สเก็ต อ่ามีต่อว่า
คือพี่ไม่เอาหรอกอะไรอย่างนี้

ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร

ยอมรับยอมรับอ๋ออันนี้อันนี้ยังไม่ใช่ไหม

มีผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าคุณไปกระลอกกระติก

เป็นการพูดกันระหว่างเพื่อน

ว่าเป็นส่วนตัวในไลน์โทรศัพท์ไลน์ ผู้หญิงอ่าผู้หญิงอาจ
มีการพูดกันเมาส์กันอะไรกันก็แล้วแต่

แล้วเอาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงว่าผมไปกระลอกกระติก
ปปลาไหลใส่สเก็ตใส่คุณเนี่ย
ไม่ใช่ อาจเรื่องไม่เป็นความจริงไหนคุณเล่าให้ฟัง

เท่านั้นเองแต่ผมก็ชัดเจนผม

นะ เรื่องนี้ผมบอกเลย

เพราะเอาเรื่องที่ไม่จริงไปคุยกัน

สองคนที่ปล่อยคลิปออกมา

กับทางท่านทิติราชทางท่านไมตรี

ผมเข้าใจได้เพราะนั่นเป็นเรื่องของคดีความ

จีบกันหรือผมไปกระลอกกระติก

เหนือจากความสะใจเหรอที่ปล่อยออกมาแบบนี้
ผมถามว่าแล้วลูกผมทำไง

ไม่ได้จบวันนี้นะมันก็จะอยู่ต่อไปแล้ววันหนึ่งเพื่อนลูกผมไป
ถามว่าเอ้า พ่อไปจีบ คนนี้เหรอ แล้วผมทำไง ถูกไหมฮะ
คือนี่คือสถาบันครอบครัวผมพังไง

พูดกันไปเรื่อยผมไม่ผมไม่โทษเขานะ

อันนี้คือเขาคิดว่าเขาพูดโดยไม่มีใครรู้ได้ยินอันนี้ก่อน
แสดงว่าก็อ้างอิงว่าคุณไปก็ลอกกระติกด้วย

แล้วคำว่าปลาไหลใส่สเก็ต

ผมก็ไม่มีวันถลายเข้าไปหาเจ้าของเสียงนี้หรอก

ไม่ต้องบอกหรอกกลัวบอกแล้วบอก
สั้นว่าตอนนี้ผมทำงานอยู่ในรายการครับ

ขณะเดียวกันแหล่งข่าวคนใกล้ชิดของคุณหนุ่มกัญชัย
เปิดเผยว่าคุณหนุ่มรู้จักกับฟ้าผ่านรายการเท่านั้น
ซึ่งก็ต้องมีการพูดคุยกันเรื่องข้อมูลในการออกรายการอยู่แล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดกันไปเองมากกว่า
อันนี้ใครเป็นคน ไม่หรอก อันนี้ทางตอนนี้เว็บ
ที่ผมพูดจริงนะ ตอนนี้เดี๋ยวต่อต่อจากรายการนี้
จะมีดรสุกิตกับอาจารย์เดชามานั่งรายการคุณจอมขวัญ
ผมโคตรอยากไปนั่งด้วยเลย
ผมอยากจะถามต่อหน้าคุณจอมขวัญเนี่ยว่าดรสุกิจรู้สึกยังไงบ้าง
กับการที่มีชื่อร่วมกับผมเนี่ยไปแอบชอบผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ย
ตอบหน่อยสิเพราะในนั้นเนี่ยเขาพูดกับผมนะดรสุกิจ
ถ้านั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยกำลังจะออกคุณจอมขวัญฟังผมดีนะ
ไลน์ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เขาพูดกันนะเขาบอกว่า
หนุ่มกัญชัยเนี่ยก็ลอกกติกเขาแต่พอรู้ว่าดรสุกิจชอบหนุ่มกัญชัย
ก็เลยไม่กล้า นะก็
แล้วจริงแล้วเราเคยแบบว่าพูดคุยกับคนผู้หญิงคนนี้ไหม?
เคย เคย ไม่เป็นไรผมพูดไว้แค่นี้แหละ เคยไหม
แต่เรื่องรายละเอียดส่วนอื่นค่อยไปออกงานอีเวนต์แล้วกัน
บ้า จะไปออกงานอีเวนต์อะไรอีกล่ะ
ไม่หรอกผมเอาพูดแค่นี้แล้วกันผมไม่อยากพูดมากหรอกเพราะว่า
มันก็เป็นเรื่องที่มันมันมันไร้สาระเป็นเรื่องตลกอะเป็นเรื่องต
มีคนบอกให้ฟ้องเลยเอาไหม
คือ ถามว่าฟ้องได้ไหมเหรอเรื่องนี้ผมว่ามันก็ฟ้องได้นะเพราะมันเป็นเรื่องที่ ไม่จริงไปแล้วไหม
ตามพจนานุกรมกรอกกอติกเป็นกริยา อาการที่ทำเป็นเจ้าชู้
หรือทำท่าเจ้าชู้เป็นนุ่มไปทำเจ้าชู้กับเขาตามความหมายนะคะ

เผื่อหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ากรกติกแปลว่าอะไรไม่รู้ไงคุณแม่

ก็ไม่น่าจะใช่ว่างั้น ใช่ไหมนี่ก็ขนองปากพูดกันไปเองว่างั้น
คือคือผมไม่ว่าใครหรอกเพียงแต่ว่าผมแค่อยากจะให้ออกมาพูด ความเป็นจริงเท่านั้นเองว่า
ถ้าบอกว่าผมไปก๊อลกติกจริงๆแสดงตัวแล้วบอกเลยผมไปก๊อลติก

อันนี้ทางเจ้าของคลิปเสียงนะฮะที่เป็นคลิปอื่น
มีหลายคลิปมากที่หลุดออกมาแล้วก็เป็นแต่เป็นเสียงเดียวกันนะ
ที่ที่เราได้ยินมาเขาบอกว่าเขาจะฟ้องคนที่เอาออกมา
ว่างั้นเพราะว่าทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
แล้วก็เป็นการถูกตัดต่อด้วยอันนี้เป็นข่าวคืบหน้าล่าสุดนะคะ
อืม ทางเขาว่างั้น แล้ว เขาบอกว่าฝากขอโทษบุคคลที่ถูกพาดพิงอืม นะฮะก็จริง ๆ แล้ว เสียงเนี้ย
ถ้าบุคคลที่ถูกพาดพิงจะดำเนินคดีต่อตัวเธอก็แล้วแต่พิจารณา
ก็ยอมรับในสิ่งที่กระทำโดยเมื่อช่วงเช้าได้ไปถอนฟ้องในตำรวจสองคนแล้ว

พรุ่งนี้จะเดินทางไปกศธชแล้วก็จะดำเนินการฟ้อง

เราไม่ได้บอกเป็นใคร อืมเป็นเสียงลอยๆมา เหรอ
เป็นทางลับไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเจอคนจะเอามา เลือกเลือกเลือกเลือก

แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในกรอบของคุณ

ไม่มีใครรู้แต่พอมันหลุดออกมาข้างนอกปุ๊บ
ผมเชื่อว่าคุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณพูดแล้วไง

แต่ถ้าคุยกับเพื่อนสองคนอย่างหนูโทรคุยกับพี่เหมียว
แล้วมันจะหลุดได้ยังไงพี่เหมียว มันก็ต้องเออ

คนที่สี่คนที่แปดคงไม่รู้หรอกเราคุยอะไรกันถูกไหม

สองผมอยากจะได้ ได้คำยืนยันจากคนที่เอาคลิปนี้ออกมาปล่อยเพราะผมอยากรู้ว่า ต้องการ อะไรเ จตนาคืออะไรต้องการจะ ทำให้อะไรคือผมเข้าใจว่าคุณอาจจะ มีปัญหาหรืออะไรก็ให้มันเป็นประเด็นกันขึ้นมาเลยแต่ว่า ว่าต้องการอะไร เจตนาอะไร ต้องห่วงลูกผมด้วยเพราะผมมีสถาบันครอบครัว ถูกไหมฮะผมมีลูกสาวอะ เออเพราะฉะนั้นต้องคิดนิดนึงไงถ้าไม่งั้นต่อไปนี้ อืม
คุณจะเอาคลิปใครที่พูดถึงใครออกมาก็ได้อย่างเงี้ยเหรอหรือวันหนึ่งมีออกมาว่าผมไปฆ่าคนตายนี่ผมติดคุกนะ ผมก็อาจจะต้องถูกตำรวจลากไปสอบสมมติมีใครตายคนหนึ่งอ๋อไอ้หนุ่มกรรชัยมันฆ่าแน่ เอาคลิปหลุดมาผมทำไงอะ ถูกไหมฮะ เรื่องมันไม่ถูกเรื่อง อืมเอาคลิปหลุดออกมาพูดอันนี้คือ ตัวอย่าง หรือว่ามันเป็นอย่างนี้เราเป็นคนสาธารณะใครก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้ปะ อืมแต่ว่าถ้าเกิดพูดเจาะจงว่าไปจีบหรือไปกระลอกกระติกเนี่ยหนุ่ม

ปีนี้ ทำไมตัวมันดูใหญ่งั้นนะ อายุถึงเหรอ สิบสามคงกินแฮมเบอร์เกอร์เยอะ มันก็คงยักษ์อย่างเงี้ย โดยหลังจากที่อีธานซอนบรอนนะคะนักศึกษาชั้นม.
เข้าประกาศลงสมัครเป็นผู้ท้าชิงเป็นผู้ว่ารัฐเวอร์มอนต์นั้น

แม้ว่าจะเป็นเด็กอายุเพียงแค่สิบสามปีเท่านั้น
แต่ว่ากฎหมายของรัฐนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไม่เคยกำหนดอายุ

ดังนั้นใครก็สามารถที่เข้าไปท้าชิงได้
เพียงแต่ปัญญาคุณสามารถที่จะเข้าไปได้หรือเปล่า

ใช่ก็เลยทำให้ได้รับสิทธิ์เข้าไปท้าชิง
ที่จะเป็นผู้ว่าผู้ว่าของรัฐเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อก้าวเข้าปี สองพันสิบแปด อีธานเริ่มที่จะวางแผน
หาเสียงแล้วก็ร่างนโยบายทางการเมืองของเขานะคะ
เพื่อหวังจะพัฒนาท้องถิ่นแล้วก็บ้านเกิดของตัวเอง

โดยเขาได้ชูประเด็นยกเลิกแล้วก็ต่อต้านกฎหมาย
ครอบครองอาวุธที่สังคมอเมริกันกำลังให้ความสนใจอยู่
มาเป็นแคมเปญหลักของตัวเองเลยนะคะ

เพิ่งประกาศออกมาอีกสองคนนะครับ

แล้วก็เป็นผู้บริหารบริษัทจ่ายไฟฟ้ารายใหญ่ของรัฐด้วยค่ะ
สำหรับอีทานเติบโตนะฮะเมื่อเหมือนกันกับเด็กทั่วไปอย่างนี้แหละนะคะ
แต่เพียงแต่ว่าครอบครัวของเขาไม่ใช่พวกนักการเมืองนิยมด้วย
แต่ว่าเมื่อตอนอายุห้าขวบ
เขาเริ่มให้ความสนใจเรื่องการเมืองด้วยตัวของเขาเอง

ก็เลยทำให้เขาเริ่มศึกษาแล้วก็คลุกคลีอยู่กับเรื่องประวัติศาสตร์
การเมืองของสหรัฐอเมริกา

การเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในรัฐเวอร์มอนต์เนี่ยนะ
ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพัน

ก็จะทำให้ผู้สมัครหลายคนเริ่มต้นที่จะหาเสียงกันแล้ว

ตายฉันแต่ภาพนี้น่าแก่มากนะคะ

คือจริง คือใช่ เพราะไปแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ด้วย

มันก็คือสมัครได้ก็ตามกฎหมายของรัฐเวอร์มอนใช่ไหม
แต่ตอนนี้เนี่ยวุฒิภาวะ

เคโอเคความคิดอ่าน
การศึกษามาเป็นอย่างดีได้แต่ตอนนี้วุฒิภาวะบางทีเนี่ย
เด็กไปมันอาจจะตัดสินใจอะไรรวดเร็ว

คือไม่ใช่ความรู้ความสุขุมคัมภีรภาพ

เป็นผู้ว่าการรัฐก็คือ

ยิ่งกว่าผู้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะว่ารัฐนี้คือประกอบด้วยอีกมากมายหลาย มากมายหลายเมืองถูก
ต่อไปก็ไปสมัครไปเป็นประธานาธิบดี
ใช่ถูกต้องถูกต้อง

มาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกระแสอเจ้าตัวนี้มาแรงมากๆนะครับ
ถึงขั้นต้องแบบขโมยชุดไทยกันแล้ว

นี่ครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองอ่างทองนะฮะได้สั่งการนะครับ
ให้ทางพันตรวจโทบุญสมเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นสวัสดิ์สอบสวนสพเมืองอ่างทองเนี่ยนะ
กำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะฮะ
ลงพื้นที่บริเวณศาลเจ้าแม่สร้อยทิพย์นะฮะ
ซึ่งเจ้าแม่สร้อยศรีสุวรรณเนี่ยนะครับ

หลังจากที่มีโจรเนี่ยนะฮะ

ไปขโมยนะฮะชุดไทยพร้อมเครื่องประดับของเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ชาวบ้านเขานับถือ

มีจำนวนมากมาวางแก้บนแบบนี้เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าโจรไปขโมยมาประมาณสามสิบชุด
คาดว่าจะไปนำไปวางขายตามตลาดนัดนะครับ
หลังกระแสละครอเจ้านะฮะ

เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่

ไม่กลัวเจ้าตามไปหักคอเหรอ

คือเขาไปเลือกชุดนี้เป็นชุดไทยสบายเฉียง
ไทยประยุกต์นะครับพร้อมเครื่องประดับที่สวยงามเนี่ยออกไปเนี่ยหมดเลยนะฮะสามสิบชุดเหลือไว้แต่เพียง

เขาอุตส่าห์มาแก้บนไม่ได้กลัวเจ้าแม่เลย
แสดงว่าไม่กลัวเลยนะ แต่จริงจริงนะ รู้ว่าดีมานสูงมาก ใช่

ก็ลกนะมันเยอะเกินเข้าใจคำนี้ไหม

ก็ลาแล้วก็เอาไปแบบว่าแจกจ่ายอะไรอย่างนี้ก็ได้
คือไม่งั้นก็ดูสิมันก็เต็มไปหมด
ให้โรงเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ว่ามันก็จะดี
เป็นความรู้หลายคนไม่รู้ การพาดสบาย ไหนคะ สบาย

คือตอนนี้เนี่ยนะฉันต้องขอบอกว่ากระแสของการแต่งไทยเนี่ยนะแรงมาก
แต่แต่งผิดเยอะมาก
หนึ่งที่ฉันเกลียดที่สุดนะคือการโจงกระเบน
คือใช้โจงเป็นกางเกง
ที่ทำสำเร็จแล้วเพราะว่าทุกคนคิดว่ามันง่ายดี

ไม่จริงอะค่ะโจงกระเบนจริงๆเนี่ยง่ายมากจะบอกให้ไม่ได้ยากเลยนี่เด็ก
สินเนี่ยนะก็โจงกันอยู่ทุกวันทุกวันนะแล้วเดินกันแบบ
เพ่นพ่านอยู่แถวมธรรมศาสตร์เนี่ยตรงนั้นเออก็เป็นเรื่องธรรมดาก็โจงกันอย่างเงี้ย ไปดูได้นะในคลิปเนี่ยเขาจะมีวิธีการสอนโจงแล้วก็เวลาปัสสาวะนี่ก็ไม่ยากก็ปลดหาง กระเบนออกมาแล้วก็ ถลกขึ้นมา ก็ปลดหางกระเบน อะ
ฉีดหรือได้อะไรก็แล้วแต่ก็สับเข้าไป กับการใส่ ด้านบน เดี๋ยวต้องขอบอกว่าสบายเนี่ยนะจริงๆแล้วควรจะต้องห่มนะคะให้ชายสบายเนี่ยไปทางซ้าย แล้วก็ม้วนใหม่ สบาย
เพราะว่าแขนขวากับมือขวาเนี่ยเราจะต้องทำงานหยิบนู่นหยิบนี่มันจะได้สะดวก
ไม่ใช่มาห่มทางด้านขวามันก็ติดนะสิ
เข้าใจไหมเขาต้องห่มไปทางด้านซ้าย

อันนี้เป็นกฎเลยอันนี้ความถูกต้องเลย
มันเป็นภูมิปัญญาของคนในยุคนั้น

มันมาจากธรรมชาติของอากับกริยา

ไม่ว่าจะเครื่องแต่งกายการกินอยู่การหลับนอน

ในภูมิประเทศนั้นที่เป็นอยู่

คุณณเดชน์สารต่อความฟินนะฮะมีการแฮชแท็กนะ

เป็นข่าวยืนยาวนานมาหลายวันมาก